คุณผู้ชมคะที่นครศรีธรรมราชค่ะมีอดีตพนักงานบริษัทขนส่งเอกชนคนหนึ่งนะคะ
ถูกให้ออกจากงานปรากฏว่าเจ้านายบอกขอโน้ตบุ๊กคืนได้ไหม
กลายเป็นว่าพาญาติมาทำร้ายเจ้านายที่ขอโน้ตบุ๊กคืนนะคะ
เจ้านายเป็นผู้หญิงนะนี่มารุมทำร้ายด้วยนะคะ
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดในบริษัทขนส่งพัสดุเอกชนนะคะ
นี่ค่ะ ผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่งคน
พยายามจะบุกเข้ามาหาผู้หญิงผู้เสียหายเธออยู่คนเดียว
ผู้เสียหายเธออยู่คนเดียวเลยค่ะ
ผู้เสียหายก็พยายามโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ
แต่ฝั่งผู้ก่อเหตุก็เลยยืนกันอยู่ด้านหน้า
ยังไม่กล้าบุกเข้ามาเพราะเห็นว่าผู้เสียหายโทรศัพท์อยู่
เหตุการณ์ที่สุราธานีนะคะขออภัยไม่ใช่นครศรีธรรมราช
ทีนี้ค่ะพอยังไม่กล้าเข้ามากลับขึ้นรถไป
แล้วขับรถกันออกไปเนี่ยผ่านไปสักพักนึง
มีผู้ชายสูงวัยคนนึง ขี่รถจักรยานยนต์มา
ทีนี้ค่ะลงรถนะคะแล้วเดินมาหาผู้เสียหายคุณผู้ชมลองดู
ว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไร นี่ นี่ โอ้โห คุณผู้ชมคะ
โอ้โหแล้วนี่นี่มีผู้หญิงเข้ามาต่ออีกนะเนี่ย
ผู้หญิงมาสมทบอีก นี่ค่ะ ผู้เสียหายเลยตัดสินใจ
หยิบอาวุธไล่ฟาดแบบเหวี่ยงไปป้องกันตัว
อีกฝ่ายก็เหมือนกับไปคว้าอาวุธมาด้วย โอ้โห
ผู้ชายเดินเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ผู้หญิงเลยอะต่อยเข้าหน้า
ดึงเสื้อเนี่ยค่ะเธอเหวี่ยงออก

แล้วมารุมเขาไงผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวนะ
เหตุการณ์ สิบสอง ตุลาคมค่ะ หลังเกิดเหตุแจ้งความไว้ที่สภ.พระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
จนตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้า ผู้เสียหายก็เลยออกจากงาน
กลับไปอยู่นครศรีธรรมราชนี่เธอเลยกลับไปอยู่ที่นครเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
วันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราไปคุยกับผู้เสียหายนะคะเธอชื่อว่านางสาวกัญญารัตน์
หัวหน้าเขตของบริษัทเรียกตัวให้ไปทำงานในตำแหน่งหัวหน้าที่สาขาที่เกิดเหตุ
ไปเริ่มต้นทำงานสิบตุลาคมพอไปถึงก็เจอผู้ก่อเหตุทำงานอยู่ที่นั่นอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ผู้ก่อเหตุจะมาทำงานแค่วันละหนึ่งชั่วโมงแล้วมีท่าทีบึ้งตึงแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
ตุลาคมช่วงบ่ายทางบริษัทได้ให้ผู้ก่อเหตุออกจากงาน
สาเหตุคือผู้ก่อเหตุทุจริตนะคะ เธอก็เลยทักไปด้วยความเป็นหัวหน้าเนาะ
ก็ทักไปว่าทางที่ทำงานจะขอโน้ตบุ๊กของที่ทำงานคืนนะ
ทั้งที่ทำงานเขาจะได้เอากลับไปให้คนอื่นได้ทำ ได้ใช้โน้ตบุ๊กอันนี้ ครับ
ผู้ก่อเหตุตอนแรกก็ตอบว่าเดี๋ยวเอาไปให้ค่ำแล้วก็ยกเลิกข้อความไป
จากนั้นประมาณทุ่มครึ่งค่ะมีรถเก๋งขับมาวนในที่เกิดเหตุ
นางสาวกัญญารัฐบอกว่าเธอก็เริ่มรู้สึกแล้วแหละว่ามันมีพิรุษมันแปลก
แฟนก็เลยไปเอาดาบเอามาวางไว้ให้
สองทุ่ม ก็โดนอย่างที่เห็นในคลิปแบบนี้ค่ะโดนทำร้าย
คือผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะมาถึงพยายามจะให้เธอหันหลังใช้กลอุบายว่า
หันหลังไปหาใบลาออกให้หน่อย
แต่เธอเห็นว่าทางฝั่งผู้ก่อเหตุถกเสื้อขึ้นมาแล้วมีมีด
บอกว่าอีกฝั่งนี่เปิดออกมาอย่างนี้มีมีดพกไงคะ
เธอบอกหูยแบบนี้มันไม่ได้แล้วอะ มันชัดๆเลยอะ เห็นไหมเนี่ย

ผู้ก่อเหตุก็เลยให้แฟนโทรหาพ่อ

พ่อของผู้ก่อเหตุมาค่ะ

พ่อต่อยหน้าเธอ
คือพ่อของผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้หญิงนะคะ ต่อยเธอจนโทรศัพท์ตก
แม่ของผู้ก่อเหตุมาหยิบโทรศัพท์ไปโยนทิ้ง
ทั้งครอบครัวเลยแบบนี้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งผู้หญิงที่เคยทำงานที่นี่

ฝั่งผู้ก่อเหตุจะเอามีดมาแทงเธอด้วยค่ะเธอก็เลยไปหยิบเหล็กมา
แล้วก็เหมือนกับพยายามไปเกี่ยวประตูเอาไว้นะคะวิ่งกลับไปเอาดาบที่แฟนให้มา
พ่อผู้ก่อเหตุพูดขึ้นอีกว่าเดี๋ยวกูจะกลับไปเอาปืนมายิงมึง

แล้วก็บอกอีกนะคะว่าไม่มีใครทำอะไรกูได้หรอกกลัวลูกหลานผู้ใหญ่บ้าน
ทีนี้ เธอกลัวเธอบอกว่าแล้วคดีมันไม่คืบเลย
เธอเจ็บนะหน้าเนี่ยช้ำเป็นรอยไปตรวจร่างกายไปแจ้งความเอาไว้
แล้วหลังจากเกิดเรื่องตามในคลิปภาพเธอยังต้องฝืนไปทำงานต่อ
จนวันที่หนึ่งพฤศจิกายน แล้วสรุปเนี่ยไปเจอผู้ก่อเหตุอีกนะ
มามองหน้าหาเรื่องอีกอะเธอเลยบอกว่าเธอเป็นผู้ถูกกระทำเนาะ

แล้วแจ้งความคดีไม่คืบกลุ่มผู้ก่อเหตุยังไม่ถูกดำเนินคดีอะไร
แถมมามองเธออยู่เรื่อยแบบเนี้ยเธอบอกมันไม่ได้แล้วแหละมันไม่ปลอดภัยอะ
ลาออกดีกว่า กลับไปอยู่บ้านที่นครศรีธรรมราชดีกว่า
เพราะแบบนี้มันคงจะไม่ปลอดภัย
ไล่น้องออกเพราะว่าน้องทุจริต ค่ะ

ให้ไหนพ่อเอาคืนไปให้ไม่ได้พูดคุยค่ะแต่มองหน้าแบบเหมือนจะมีเรื่องกันอีก
แฟนก็เลยบอกว่าเอองั้นกลับบ้านดีกว่า
เพราะว่าอยู่ก็ไม่มีความปลอดภัยไม่มีใครแบบรับผิดชอบความปลอดภัยให้เราได้
ผู้เสียหายเอาแชทที่ผู้ก่อเหตุคุยกับหัวหน้าเขตนะคะ

หัวหน้าเขตถามว่ายังทำงานอยู่ไหม
ผู้ก่อเหตุต่อว่าหัวหน้าเขตด้วยค่ะ
ท้าให้ไปแจ้งความขู่ว่าให้รู้ไว้นะว่าที่เนี่ยถิ่นเขา

เราก็ถามความคืบหน้าทางคดีไปทางตำรวจให้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะผู้เสียหายเขาบอกว่าทำไมคดีมันไม่ค่อยคืบเลย
ตำรวจบอกว่าออกหมายเรียกกลุ่มคนที่ก่อเหตุไปแล้วครั้งหนึ่ง
ทีนี้พ่อของผู้ก่อเหตุรับสารภาพเพราะว่าพ่อคือคนนี้เลยที่เดินไปต่อยหน้า

แล้วอีกสองคนก็คือแม่กับลูกสาว
ลูกสาวคือผู้หญิงที่เคยทำงานที่เนี่ยพี่อุ๋ยนึกดูพามาทั้งพ่อทั้งแม่มาทำร้ายเขา
ไปเอาไม้มาอีกรอบแล้วเนี่ยไม่มีใครห้ามใครเลยเนี่ยพ่อแม่ลูกสามคน
พ่อรับสารภาพ แม่ปฏิเสธ ลูกสาวก็ปฏิเสธ
นี่อุปกรณ์ของเขา ท่อนเหล็กอะค่ะ
คือตัวพ่อเนี่ยรับสารภาพ
แต่ แม่กับ ลูกสาวปฏิเสธแต่คลิปภาพมันก็ชัดเนอะพี่อุ๋ยเนอะว่าใครทำอะไรบ้างอะแต่อีกสองคน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาอีกครั้งนะคะ
มันก็จะต้องเป็นหมายจับในลำดับต่อไป
ตัวเองโดนไล่ออกจากงานขอโน้ตบุ๊กคืนไม่ยอมคืนพาพ่อแม่มาลุมทำร้ายหัวหน้า
มันโน้ตบุ๊กของบริษัทเขาหรือเปล่า โน้ตบุ๊กของบริษัทค่ะ